ดูหมาแปลกกันบ้าง
เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นิ้วอื้อเลย
นิ้วมันเยอะเยอะผิดปกติ
ก็เลยเอ๊ะเป็นของแปลกเป็นของนำโชคหรือเปล่า

เขาบอกว่านิ้วมันเยอะแปลก

คำถามที่เกิดขึ้นปกติมันต้องกี่นิ้วนะ
เราก็ลืมไปเหมือนกันนะ

พระไตรรัฐรัตนโชโตเจ้าอาวาสวัดร่องป่าเป่า

ไซบีเรียนกับพิษบู
ปกติหมามันจะมีสิบแปดนิ้ว
พ่อบอกแบบนี้แต่เจ้าตัวนี้มีตั้งยี่สิบนิ้ว
ขาหน้าขาหลังข้างละห้านิ้ว
คือเหมือนคนนับรวมหน้าหลังก็ยี่สิบพอดี

เขาเขียนมาแบบนี้ที่ฉันว่านะคะ
โบราณถือว่าเป็นสัตว์ที่จะนำโชคมาให้กับคนเลี้ยง
ก็เลยตั้งชื่อมันว่าเจ้านำโชคนะคะ

หลังจากเจ้านำโชคเกิดมาไม่นานเนี่ย
แม่ถูกงูเห่ากัดตายเพราะไปสู้กับงูเห่า
นำโชคก็เลยเป็นหมากำพร้า

ฉลาดมากแสนรู้เชื่อง
เล่นกับทุกคนลูบหัวเล่นได้ไม่ดุ

นอกจากนี้ทางวัดได้ทำเตาเผา